มาดูเรื่องที่ชวนขนลุก

ไม่ใช่เรื่องวิญญาณหรือว่าเรื่องลี้ลับอะไร
เป็นเรื่องของผู้ชายคนนึงค่ะที่เขาโพสต์เฟซบุ๊กเอาไว้นะคะ
เป็นภาพเหมือนกับมีตัวอะไรไส้เดือนพญาติอยู่ในถุงซิปล็อกโพสต์ภาพนี้เอาไว้
ภาพนี้ค่ะแล้วเขาก็เล่าเรื่องราวให้ฟังแบบนี้ค่ะว่า
เมื่อคืนตีสองกำลังนอนสบายสักพักมีอาการไอ
และมีอาการสำลักน้ำลายออกมาเยอะมาก
จากนั้นมีความรู้สึกว่าเหมือนมีเศษอาหาร
เหมือนมีเส้นสปาเกตตี้ติดคอ

คีบเอาสิ่งแปลกปลอมออกมาจากคอ
ปรากฏว่าสิ่งที่ออกมานั้นมันคือ
พญาติไส้เดือนคุณผู้ชมอยู่ในคอ
ยาวประมาณหกนิ้วคือไตออกมาจากช่องคอ
คนที่โพสต์บอกว่า มันมาได้ยังไง

แล้วก็เอาไอ้สิ่งที่อยู่ในคอที่มันเหมือนพญาติไส้เดือนนี่แหละ
เขาเลยบอกว่าโอ้โหสยองมาก
ต่อไปนี้จะงดกินอาหารดิบ
กึ่งสุกกึ่งดิบและผักสดทุกชนิดแล้ว
คือคนไปแสดงความคิดเห็นกันเยอะมากนะคะ
คือตกใจมากว่ามันมีเหตุการณ์อะไรแบบนี้เกิดขึ้นได้จริงด้วยเหรอ
คือเจ้าตัวเองเขาก็มาโพสต์ว่า

คุณหมอบอกว่าเรื่องนี้มันคือปรสิทธิ์ค่ะ
คือพญาติไส้เดือนแล้วก็ตัวเขาก็กลายเป็นปอดอักเสบ

สาเหตุที่คุณหมอบอกเป็นอย่างนี้ครับ
ก็คือตัวของคนที่เขาเจอไอ้ตัวนี้เนี่ยนะฮะได้รับไข่พญาติ
ซึ่งอาจจะอยู่ที่ผักสดที่ไม่สะอาด
หรือเนื้อหมูเนื้อวัวที่ยังไม่ปรุงสุก
แต่ว่าเขายืนยันว่าลำพังตัวเขาแล้ว
เขาไม่ค่อยชอบทานอาหารสุกดิบเท่าไหร่
แต่ก็มีบ้างเพราะฉะนั้นโอกาสที่จะได้รับจากการทานผักสดที่ล้างไม่สะอาดเนี่ย
น่าจะสูงกว่ากินของสุกดิบเพราะว่าเขาไม่ค่อยชอบกินแบบนั้น
สองก็คือพญาติเนี่ยพอไปอยู่ในร่างกายแล้ว
มันฟักแล้วแล้วก็มีตัวอ่อนของพญาติชัยจากลำไส้ไปสู่ปอด
จากนั้นปอดก็จะออกมาตามช่องหายใจ
ซึ่งปกติแล้วมักจะถูกกลืนเข้าไปใหม่ที่ระบบทางเดินอาหาร
แต่กรณีของผู้ชายคนนี้มันดันไต่มาผิดทางแล้วก็แจ็คพอร์ตมาออกนะฮะ
ซึ่งเคสที่มันไต่ออกมาแบบนี้ ก็เคยมีมาก่อนเหมือนกันหมอบอก
ตอนนี้หมอก็ให้ยามาทานหลายตัวมียาปฏิชีวนะ ยาถ่ายพญาติด้วยยาระบายด้วยนะครับ
แต่ที่แน่คือเขาบอกว่าเขาคงฝันร้ายไปอีกนาน